คนร้ายนะครับที่หลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจ

เพราะว่ามีทั้งเรื่องของยาเสพติด
จะเป็นแค่คนเสพหรือคนค้าไม่รู้ล่ะ
แต่เขามียาเสพติดไว้ในความครอบครองเจอด่านหนึ่ง

ที่สุดแล้วไปไหนไม่ได้ฮะ

คุยกันดีๆดิ เจ้าหน้าที่เขาบอกให้ลงมาดีๆขัดขืนทำไม รถหนีทำไมอะ แล้วพี่ขับรถหนีทำไมอะ ลงมา ลงมาลงมา ไม่ได้ทำอะไรเลย ตำรวจมาล้อมได้ขนาดนี้จับได้ขนาดนี้ยังไม่ยอมลงมาจากรถอะ
ลงมาเถอะ เออต้องดึงขาต้องแบบโอ้โห ยังไงก็ไม่รอดหรอก
นวลหงอายุสามสิบห้าปีที่ขับรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีดำคันนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยเทศบาลหนึ่งตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด

นายนรุษคนขับกระบะก็พยายามขัดขืนการจับกลุ่มนะครับ
ต้องระดมกำลังปิดรถเอาไว้แล้วก็สามารถนำตัวลงมาได้นะครับ
ใส่กุญแจมือแล้วก็ตรวจค้น

เมื่อวานนี้ฮะหนึ่งกรกฎาคม
ตอนนั้นตำรวจสพเขาสมิงตั้งด่านตรวจขันวินัยจราจรบนถนนสุขุมวิท

ระหว่างนั้นนายนรุษผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมามุ่งหน้าจะไปจันทบุรี
ด่านตรวจทีนี้ผิดปกติเลย
เพราะว่าขับรถหนีเข้าซอยเลยฮะ
ซอยเทศบาลหนึ่งแถวนั้นหนีด่านตรวจบนถนน
ปรากฏว่าเขาดักอยู่
เขามีด่านย่อยรออยู่กลางซอย
เหมือนกับคงรู้ว่าไอ้พวกนี้เวลาหนีมันจะหนียังไง

นายนรุษก็ขัดขืนไม่ยอมลงจากรถโวยวายเสียงดัง
ต้องใช้เวลาอยู่เกือบสิบห้านาที
ที่สุดแล้วก็จับได้นะครับ

ชาวบ้านนี่ก็ตกตกใจหมดนะครับ

ในรถที่ตรวจค้นนะครับพบยาไอซ์ หนึ่งจุดเก้ากรัม
อยู่ในซองพลาสติกใสแล้วก็มีอุปกรณ์การเสพด้วย
ก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ

มียาเสพติดไว้ในความครอบครองแล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมขับรถหนี
ตอนเสพไม่กลัวค่ะไม่กลัวโดนจับค่ะ
พอเจอตำรวจโอ้โหไม่ยอมลงจากรถเลยต้องลากดึงขนาดนั้นนะคะ